คุณผู้ชมคะมีปัญหาจากการขับรถบนท้องถนน
นำมาซึ่งการวางมวยกันอีกแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้ที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะครับ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสองอีกฝ่ายหนึ่งอายุยี่สิบสาม
แต่ฝ่ายที่อายุยี่สิบสามเป็นนักมวย ฝ่ายที่อายุห้าสิบสองก็เลยโอ้โห โอ้โห
เจ็บหนักเลยค่ะเดี๋ยวเราให้ไปดูบาดแผลนะคะ
เพราะว่าโดนต่อยเข้าหน้านี่ค่ะครับที่ตาเขาเนี่ยค่ะ
นายกิตติพงศ์ปิยะวรธรรมอายุห้าสิบสองนะคะ ถูกนายเจษฎาอนุมาตอายุยี่สิบสาม
เขาเป็นนักมวยด้วยต่อยเขาที่หน้าที่ตาขวา
ล้มลงไปกับพื้นแล้วดูแผลเขาสิคะสาเหตุเกิดจากเรื่องของการขับรถปาดกัน
บนสะพานตากศิลป์เมื่อคืนนี้ ตำรวจสนสำเร็จได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันก็เลยให้ทั้งสองฝ่าย
ไปที่โรงพักทั้งคู่แล้วก็ไปคุยกับทั้งคู่
จะกลับบ้านย่านฝั่งทนกำลังข้ามสะพานสาธร
ก็ขับแซงรถสามล้อจังหวะนั้นรถจักรยานยนต์ของนายเจษดา
กมือให้เขาจอดเขาก็เลยลดกระจกลงครึ่งหนึ่ง
แล้วนายเจษดาก็บอกว่าขับรถปาดหน้า
แล้วก็ให้จอดข้างหน้า เขาก็คิดว่าไม่มีอะไร
จอด พอจอดชิดซ้ายหลังลงสะพาน
กะว่าจอดแล้วก็จะได้คุยกันทีนี้ค่ะกลายเป็นทะเลาะกัน
นายเจษดาต่อยเขาที่หน้าสี่ห้าครั้งอะค่ะสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เห็นบาดแผลนะคะ
แล้วมีคนผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีมาห้ามเอาไว้
แล้วก็เรียกตำรวจนะคะ อันนี้คือข้อมูลจากฝั่งของนายกิติพงศ์
ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนคู่กรณีค่ะ
นายเจษดาก็ไปที่โรงพักด้วย ให้การแบบนี้ค่ะ
นายเจษดาบอกว่าก็นายกิติพงศ์นั่นแหละขับรถปาดหน้า
ตั้งแต่เชิงสะพานฝั่งสาธรณ์แล้วพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปใกล้จะไปถาม
นายกิติพงศ์ลดกระจกลงเอามือออกมาเหมือนจะคว้าแขนเขา
แต่เขาหลบทันก็เลยบอกว่างั้นจอดรถมาคุยกัน
ฝั่งนายเจษดาบอกว่าเขาเป็นคนถูกนายกิติพงศ์ด่าก่อนนะ
ตะคอกโดนด่าก็เลยโมโหก็เลยชกต่อยกัน
แต่ตัวนายเจษดาเนี่ยอายุยี่สิบสามเป็นนักมวยด้วย
ก็เลยไม่เจ็บตัวนายกิติพงศ์เนี่ยก็เลยโดนหนักเลย
โดนชกเข้าที่หน้าตั้งสี่ห้าที นายกิติพงศ์บอกว่า
มีใบรับรองแพทย์ยืนยันนะคะว่าเขาเจ็บเยอะจริง
เบ้าตาขวาเนี่ยบวมปูดเลยที่หลังหูซ้าย
ที่ศอกด้านซ้ายด้านขวามีแผลถลอกที่หลังก็ช้ำนะคะ
เพราะว่าเขาล้มด้วยหลังโดนต่อยสร้อยคอทองคำน้ำหนักแปดบาท
เลี่ยมทองหนึ่งองค์ขาดไปด้วยตอนถูกกระชากคอเสื้อ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าคู่กรณีเป็นนักมวย
ไม่ได้เป็นนักมวยธรรมดาเป็นครูสอนมวยด้วยอะค่ะ ครับ แล้วเขาก็ต่อยเลยเหรอคะ ครับเขาต่อยเขาต่อยมาตอนนั้นแบบ
พอช่วงเขากำลังจะต่อยผมรู้ว่าเขาจะต่อยผมก็หลบหลบพอหลบทันปุ๊บผมก็เซ เพราะว่าไปเกี่ยวโดนรถมอเตอร์ไซค์เขาผมเซผมเซล้มลงไป แล้วเขาจะเดินเขาเดินเข้ามาต่อยผมเนี่ยผมก็ถีบเขาเขาจะเอาผมไปตายได้ผมจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายผมจะเอาเขาติดคุกเลยครับ เพราะว่าเขาทำเขาทำเกินไป
ถ้าเขาทำกับผมได้เขาคิดว่าเขาเป็นครูมวย
เขาทำกับผมได้เขาก็ต้องทำกับคนอื่นได้
นี่นะคะก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเชิงสะพานทางลงสะพานตากสินนะคะ
มุ่งหน้าไปที่ฝั่งธนบุรีนะคะตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็เป็นสวนสาธารณะต้นไม้เยอะ แต่ไม่มีกล้องวงจรปิดครับ

ก็เลยไปถามกับตำรวจเจ้าของคดีนะคะร้อยตำรวจเอกสุนทรจันคล้าย
ตำรวจบอกว่า ไม่สะดวกให้ข้อมูลนะคะ
ก็ให้ข้อมูลแค่เบื้องต้นว่าต้องให้ฝ่ายที่บาดเจ็บนำผลการตรวจ
จากทางคุณหมอมายืนยันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
ถึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะอืม